เพชรบุรีกันไปช่วยกันตามหาน้องก

เท่านั้นเองแล้วน้องเป็นเด็กพิเศษด้วยนะครับ
คุณผู้ชม คือญาติญาติเนี่ยช่วยกันออกตามหาตั้งแต่ช่วงค่ำช่วงค่ำ
หากันเองไม่เจอก็ไปตามกู้ภัยมาช่วยหา
กู้ภัยก็หากันหายังไงก็ไม่เจอ
กู้ภัยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวประสานไปยังหมอปลาดีกว่า
ให้หมอปลาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ให้มาช่วยค้นหาด้วยนะครับ
หมอปลาเนี่ยไปดูซิว่าน้องไปไหน

หมอปลามาครับมากับคุณน้ำฟ้าภร
ยาไปยังบ้านของน้องกันหรือว่าเด็กชายจักรพบอายุเจ็ดขวบ
ในอำเภอเมืองเพชรชบุรี จากการพูดคุยนะฮะน้องคนนี้ครับ
จากการพูดคุยกับนางเอียดอายุหกสิบหกปีเป็นป้าของน้องกันนะครับ
เล่าบอกว่าน้องกันเป็นเด็กพิเศษครับแล้วก็หายออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็น
ตอนนั้นป้าก็หลับอยู่พอตื่นมาทุ่มนึงแล้วเอ้านะฮะน้องไปไหนก็เลยออกตามหา
เพราะมืดแล้วยังไม่กลับบ้าน คือพอไม่เจอตัวน้องครับหาเองก่อน
ป้าหาเองก่อนพอหาไม่เจอไปแจ้งกำนันแล้วก็อปพลประจำหมู่บ้าน
ให้ช่วยกันตามหา หายันสามทุ่มนะครับคราวนี้สงสัยต้องพึ่ง
มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานแล้ว ส่งทีมประดาน้ำมาลงช่วยค้นหา
เพราะอะไรครับเพราะไปเจอรองเท้าของน้องกันตกอยู่ริมตลิ่งที่ใกล้กับบ่อน้ำ
เนี่ยฮะรองเท้าของน้องกันฮะบ่อน้ำ ใกล้ บ้านของเพื่อนบ้านนี่แหละนะครับ
ห่างห่างจากบ้านน้องการมาร้อยเมตรเท่านั้นเอง ทีมประดาน้ำของกู้ภัยลงงมค้นหา
แต่ไม่พบครับก็เลยขอความช่วยเหลือไปยังหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ฉายาของเขาให้มาช่วยหา ไปดูช่วงที่หมอปลามาช่วยหาหน่อยครับ

ต้องเอาใจช่วยครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าหมอปลากับทีมประดาน้ำของกู้ภัย
เขาค้นหาในบ่อน้ำอีกแห่งหนึ่งด้วย ไม่ไกลจากบ่อนี้ไปเท่าไหร่นะฮะ
แต่มันใหญ่กว่าบ่อแรกครับแต่ก็ยังไม่พบ
กู้ภัยก็ยังนำโดรนใต้น้ำมาช่วยค้นหานะครับแต่ก็ยังไม่พบอีก
ต้องยุติการค้นหาชั่วคราวไปก่อนตอนตีสองที่ผ่านมานี้เอง
เดี๋ยวเช้าวันนี้เริ่มค้นหากันใหม่ ขอให้เจอน้องครับ ขอให้น้องปลอดภัยนะฮะ